เหตุที่ใช้เวลาไม่เยอะก็เพราะว่าผมรู้ว่าหวยจะออก
หวยจะออกที่ใครคะ อ่าหวยออกที่ใคร หวย
ต้องออกที่เพราะว่า ก็เพราะว่า
ผมจะเผาพริกเผาเกลือ อันนี้คือพริก
ไอ้อะ วางไว้นี่ก็ได้
ผมจะเผาพริก เผาเกลือ สาบแช่ง
เหตุที่เผาพริกเผาเกลือสาปแช่ง
กับคนที่มันไม่จงรักภักดีกับประเทศที่มันอยู่
หากิน เอาสื่อเป็นเครื่องมือ
ตีตนเรียกราคา
และก็ไปตลบหลังพวกจีนเทา
จีนเทาดีนะจีนเทาทำมาค้าขายนะ
จีนเทามาซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินต่อไปไม่มีมาแล้วนะ

แต่ขอ ทำสัญลักษณ์ ว่ากู ให้มึง
ไอ้สันขวาน มึงไปใส่กระโปรงด้วยนะ
ขอให้แม่งชิบหายวายวอด

เบื้องหลังถ้าผมหวังได้ประโยชน์กับสิ่งที่ผมพูด
ก็ขอให้ผมนั้นจงพินาศไป
แต่ถ้ากูพูดความจริง
ก็ขอให้มึงมีอันเป็นไปในสามวันเจ็ดวัน

เอาละ ประเด็นวันนี้มันมันเกินไป มันมันเกินไป

เวลาน้อยเกินไปแต่ผมพยายามเร่ง speed ให้คุณ

ผมไม่ใช่ไอ้สันขวานมึงมาตัวเปล่า
ประเด็นที่สำคัญอันแรกที่ผมจะพูดก่อน

เฮ้ย
ก้าหมื่น
มึงไปหาที่ส อ่า สถานทูตจีนเนี่ย

จีนมีประชากร พันสี่ร้อย ล้านคน

ถ้ามีคนเลว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นแสนแล้ว

แต่จีนในยุคพ่อผมปู่ผมเนี่ย

คำว่าจีนเก่าเรามาแบบอดอยาก

เสื่อผืนหมอนใบทำมาค้าขายสุจริต

นั่งเรือสัมเภามา มา

ซี พี เบียร์ช้าง กินเก่าหมด

จีนใหม่ที่มาพร้อมกับความโลภ

ทีนี้คุณต้องแบ่งแยกระหว่าง
จีนเก่ากับจีนใหม่
สถานทูตจีนส่งคนมา
เพื่อทำความเข้าใจกับผม

แต่ผมขออนุญาตเขาแล้ว
นะ

สถานทูตจีน ก็อยากจะให้คุณจุรินทร์พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ทุน จีนจะเป็นทุนขาวหรือทุนเทาทุนดำกันเนี่ยทางทางสังคมไทยตอนนี้มองว่าการลงทุนจากทางประเทศจีนเป็นอย่างไรคะ ก็ส่ง ล่าม
ครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ผมจะพูดถึงคนจีนต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเป็นเศษส่วนหนึ่งของประชาชนคนจีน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
เพราะว่าเวลาน้อยนะ

จีนขาว จีนเทา

ไอ้สันขวานเนี่ยมันหากิน
กับจีนเทา ตีราคา ตัวเองขึ้นมา ใช้สื่อเป็นเครื่องมือ พูด ใช้ปาก
ไม่มีข้อมูล ข้อมูลผมวันนี้คุณจะตะลึง แต่เนื่องจากเวลาจำกัด
ผมจะต้องจำเป็นเปิดเป็นซีรีส์ซีรีส์ สังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่ไม่เข้มแข็ง
ผมยืนยันได้อย่างนี้ ผมเป็นคนที่อยู่สังคมตะวันตกมา
สมมุติแล้วกันว่าผมอยู่ในหมู่บ้าน สังคมตะวันตก เอาแค่ว่าคุณเอารถเนี่ยเก่าๆไปจอดหน้าบ้านหรือหน้าบ้านคุณนะ
ทุกคนมันยังบอกเลยเฮ้ยไม่ได้ มาจอดอย่างนี้ทำลาย บรรยากาศของหมู่บ้าน
แต่สังคมไทยเป็นสังคมที่อ่อนแอ เหตุที่อ่อนแอเพราะการสู้ของผมนั้นสู้แบบโดดเดี่ยว
แต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ต้องการคนส่งมาว่าเอากำลังใจชูวิทย์ให้กำลังใจระวังตัว
ผมไม่กลัวครับ บอกก่อนเลยไม่กลัว มึงอะสิต้องกลัว
เพราะมึงมากระตุกหนวดเสือแล้ว วันนี้กูซัดให้เต็มที่
ไม่มึงพัง กูพัง เอากันมาวางบนโต๊ะเลย เจ๊งเป็นเจ๊ง
ดังนั้นสังคมไทยต้องเข้มแข็งสิ่งที่ผมพูด ผมบอกเรื่องทุนจีน ผมพูดมาตั้งแต่
คุณไปเช็คในสื่อได้ สิบสาม กรกฎาคม หกห้า
ซึ่งก่อนที่จะเกิดจิ้งหลิงจิ้งหลิงแม่งตุลา ผมพูดมาก่อนแล้ว
แล้วใครจะมาให้ข้อมูลผมวันนั้น แต่ สังคมไทยและสื่อเนี่ย ติดตามจิ้งหลิง
เมื่อมีจิ้งหลิงก็ใช่ไหมล่ะพวกคุณมาหาผม ทำไมคุณไม่หาสันขวาน
ก็เพราะมันไม่มี ไม่มีข้อมูล เอาละไม่เป็นไร การติดตามเรื่อง ทุกวันนี้ มันน่าคลางแคลง
ผมบอกผมหมดภาระหน้าที่แล้วใช่ไหมผมหมดภารกิจแต่ผมยังไม่หมดหน้าที่
เปรียบเสมือนว่าที่วันนี้ผมพูดกับรองผบตรเอาละกลัวว่าผมไปแล้วเดี๋ยวต้องให้คนอื่นไป
ไม่เป็นไรหรอกครับผมมีเงิน ปัญหาของผมก็คือปัญหาของ คนอื่นคือไม่มีเงิน
เหตุที่ไม่มีเงินเพราะอะไรก็ผมตั้งทีมทนายทีมที่ปรึกษา
ผมยอมจ่ายสาย ผมเอาเงินให้ เพราะฉะนั้นผมกุมพยานอยู่คนหนึ่ง
ซึ่งเป็นปากสำคัญ เป็นคนข้างกายนายตู้ห่าว นายตู้ห่าว
ไม่ให้เงินมัน คนไทย คนไทย เพราะว่าเขากินเงินเดือน ไล่เขาออก
เพราะจะเปิดพนันออนไลน์ที่โรงแรมปิดห้องประชุมเอาจีนมา
คนเปิดประชุมออนไลน์ ไม่เอา ก็ออกออกไม่ให้เงินมัน
พยานผมไม่ขอเอ่ยชื่อเพราะว่าเป็นพยานที่ผมจะต้องเก็บไว้
ตำรวจ สืบสวนสอบสวนอย่างที่ว่า ดี เอส ไอ ก็อยากจะตั้งแท่นเป็นคดีพิเศษ
ดังนั้นพยานตัวเนี้ย ผมต้องกำไว้ให้แน่น ผมไม่มีทางที่จะไปให้ใคร
ถ้าผมไม่แน่ใจ กรณีถัดไปก็คือกรณีของที่ผมบอกว่า

ไอ้ไอ้ไอ้ที่ซีล็อกอยู่ไหนอะ ไอ้แผ่นซีล็อกอะไอ้แผ่นที่ อะ เอออะนะ อ่ารู้ แต่ว่าไอ้ละครเรื่องนี้เนี่ยภายในระยะเวลาสั้นๆเนี่ย ผมก็บอกแล้วบางทีมันไม่ทัน ไอ้แผ่นแผ่น

ฮะ
ฮะ อะ

ผมติดตามว่าใครทำคดี

คุณอย่าลืมนะว่ามีระยะเวลาแค่เจ็ดปาก

อัยการติดใจสอบถามไปที่ตำรวจ

เงินไหลเป็นน้ำประปา ประกันตัวไหมจะเอาชนะไหมอย่างนั้น
อย่างนี้ เอ้ามันมีเงินก็ใช้ไปก็แล้วแต่
ผมแง้มให้คุณดูนิดๆเพราะว่าผมบอกแล้วไม่มีเวลา
อันนี้เป็นซีรีส์ถัดไปผมเล่นแน่
ใครไปปลูกอะไรไว้ที่กลางป่า

และเอาเงินต่างประเทศ
ไปสร้างอยู่ที่กลางป่า

เช่นเดียวกับบ้านตุลาการที่เชียงใหม่

เอาละไม่เป็นไรเพราะเวลาน้อยนะ

ไปบอร์ดใหญ่ ไม่เกี่ยวกัน นะ อ่า ไม่เกี่ยวกัน ไอ้นี่
มึงโดนคดียาเสพติด

พวกคุณคงจำได้

บางคนก็บอกเอ้ยเตรียมกับโจ๊กมา

หัวสมองคิดเป็นอยู่อย่างเดียวว่าใครอยู่เบื้องหลังกู

ผมพูดข้อมูลไปตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคม
ข้อมูลตำรวจเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณดู
มีน้อยกว่าผมเหตุผลไม่มีใครให้
คุณคิดอยู่เหรอว่าคนอย่างผมเนี่ย

ดังนั้นกระบวนการแฉเนี่ยมันต้องมีขั้นมีตอน
และผมก็ต้องปล่อยของให้คุณเนี่ย

ทีนี้ห้าห้ามาเฟีย
ทุนจีนสีเทาเนี่ยผมถามหน่อย

เอ้าแล้วตำรวจไปจับได้ไง ใช่นายตู้ห่าวโดนจับป่ะ
แล้วผมยังมีหลักฐานอื่นจากตู้ห่าวอีกเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณดู
ถ้าทำมาหากินสุจริต ก็ไม่ต้องกลัวนี่ครับ ถ้าทำมาหากินสุจริต
เราจะกลัวเรื่องอะไร แต่คนที่ทำมาหากินไม่สุจริต
มันต้องมีนอมินี ถูกต้องไหมครับ การมีนอมินีเนี่ย เพื่ออะไร
เพื่ออะไรครับ นายตู้ห่าวมีนอมินีเพื่ออะไร
ถ้าคุณทำมาหากินสุจริต คุณก็ไม่ต้องมีนอมินี หรือตัวแทน
คุณจะต้องมีทำไมล่ะครับก็ในเมื่อคุณหากินสุจริต
ถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณหากินไม่สุจริต
คุณก็ต้องมีนอมินี เอาละนอมินีเขาคือใคร
มั่วหรือเปล่าไปกล่าวหาเขา
ผมมีหลักฐานครับ และหลักฐานผมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่
ที่ตำรวจทำเส้นทาง เส้นทางการเงิน
อันนี้ตายต่อตายมาเยอะแล้ว เพราะไม่ระวังตัว
เดี๋ยวให้ดูเส้นทางการเงิน อย่างกรณี คุณสังเกตไหม
คุณว่าคุณไปยึดเอาละแรกๆก็บอกไม่ใช่ ยึด
ไม่ดูข้างในเอ้า คุณไปดูหนังฝรั่งคุณก็รู้ไอ้ห่าบุกเข้าไปมียาเสพติด
มันก็ต้องค้นบ้านหรือเปล่าหรือไปแปะกระดาษสามแผ่นไว้หน้าบ้านแล้วก็กลับบ้าน
นี่มันเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด ถ้ากฎหมายให้อำนาจ
เลขาธิการปปสมากมายล้นเหลืออย่างนั้น
ทำไมคุณไม่ใช้ทำไมคุณไม่ค้นการเข้าไปค้นข้างในอ้าวอาจจะเจอยาก็ได้เอาทำไมอะ
หรืออาจจะมีอะไรหลงเหลือก็ได้ แล้วคุณก็ไม่ได้เรียกตำรวจ
คุณไปของคุณเองอะต่อมาก็ต้องมีรองผบตรสองคน
รองโจ๊กเอาหมาเข้าไปดมฟิตฟัดฟิตฟัด อะ แล้วทำไมต้องทำ
ทำไมคุณไม่ประสานงานกัน ก็เพราะวันแมนโชว์เอาละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะจัดการให้เอง ดังนั้นตอนนี้
เป็นการจุดเริ่มต้นของการระวังแล้ว เริ่มระวังแล้ว คุณใช้เวลานานเกินไป
นะเรื่องเกิด
โยกย้ายทรัพย์สินทำลายเอกสารล้างคอมพิวเตอร์
แต่เนื่องจากว่าในวันนี้เนี่ยในทุกวันนี้เนี่ย
มันไม่ใช่เล่นๆแล้วเพราะอะไรครับ

ก็บอกแล้วไงผมมีเงินทำไมอะ

ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าผมจะล้มกระดาน
คนชั่วเนี่ยมันทำผิดร้อยครั้งมันหลุดรอดได้ทั้งร้อยครั้ง
แต่คนอย่างผมเนี่ยขอครั้งเดียว

การชนะครั้งเดียวของผมคือล้มกระดานทั้งหมด
แล้ววันนี้ไม่เป็นไร

เวลาจะได้ไม่เสีย

คุณต้องดูให้เข้าใจเพราะว่าคุณต้องมีประสบการณ์

อะให้คุณดูชัดๆช้าๆเพราะว่าผมจะเน้นอันนี้
สัญญาทำขึ้นที่โรงแรมดีวลักษณ์สปา
นะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาหกสาม
ทำขึ้นระหว่างนายชัยณัฐ กรชยานนท์

อิทธิวัฒนาตัวแทนที่นายชัยนัทกรชยานนท์
มอบหมายโดยต่อไปนี้เรียกว่าผู้ซื้อ

ถ้าอย่างนี้ไม่บอกว่าไม่รู้จักพัชริน

ไม่รู้จักไม่รู้จักได้ยังไงอะมึงเซ็นชื่อกันอยู่เนี่ย
ตามที่ตกลงซื้อจะซื้อจะขาย

รวมเงินทั้งหมด สี่ร้อยสองล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท
โดยวันที่ทำสัญญานี้มัดจำห้าสิบล้าน

ใช่ไหมพัชรินโอพัชรินมอบได้รับมอบจาก
ชัยนัทอันนี้เป็นสัญญาต่อท้าย
ใช่ไหม ใช่ไหมพัชรินเซ็นหรือเปล่า
รับมอบอำนาจจากนายชัยนัท
ตามหนังสือมอบอำนาจลงวันที่สองมีนาสองห้า
ยังไม่จบ

คุณชัดเจนประเด็นนี้หรือยัง
ไม่ไม่ถามทีละเรื่องไม่งั้นเดี๋ยวคุณงง
การซื้อที่ดินต้องทำสัญญาจะซื้อจะขาย เขาอาจจะมอบหมายให้ใครก็ได้ แต่การมอบหมายให้ใคร โดยจ่ายเงินห้าสิบล้านนะมึงจะมอบหมายให้นายหมูนายหมาเหรอ มึงก็ต้องมอบหมายให้ตัวแทนคนใกล้ชิด
หรือทนายความ อ้าวละนางพัชรินเป็นนอมินีไหม อะตามความคิดเห็นของคุณใช่นะอะแล้วดูต่อไปไม่เป็นไร
รีบชิบหายเลย ช่วยถือหน่อยวะ

ซื้อที่ดินเพิ่มอีกบางส่วนโดยจ่ายเงินตามนี้
เป็นเช็คของนางพัชรี อิทธิวัฒนาที่นายชัยณัฐ
ผู้จะซื้อได้รู้เห็นยินยอมให้นางพัชรินทร์
เป็นออกเป็นผู้ออกเช็คชำระค่าที่ดิน
แก่ผู้มีชื่อ พวกนี้มีชื่อคือผู้ขาย
ได้รับเงินตามนี้ โดยนาง พัชรินรับมอบหมายจากนายชัยนัท
ในการออกเช็คให้ผู้ขายตามนี้ ถูกไม่ถูก
ถูกไหมครับ อะใบนี้คุณโอเคยัง
โอเค ทีนี้นี่คือสำเนาเช็ค
ลายเซ็นนางพัชรีพัชรีตามที่จ่ายให้กับ ผู้ที่จะขาย
ตามนี้ตามนี้ สำเนาเช็ค
ผมมีอาชีพใหม่นะผมเป็นอาชีพนักสืบ

จ่ายสองล้านลายเซ็นตู้ห่าวเลย
อันนี้ลายเซ็นตู้ห่าวเลย ในการซื้อที่ดิน
เอาละเรื่องทั้งหมดก็จะมาขวดขมวดประเด็นอยู่ตรงนี้

อันนี้เป็นเอกสารภายใน

อีกสามร้อยกว่าคันไปจอดอยู่ในลานวัดที่วัดศรี
วัดศรีตรงบางนา วัดศรีน้อยหรืออะไรเนี่ยแหละ

อย่าทำลับล่อๆ

ก่อสร้างโรงแรมอิวลักษณ์สปา

ระหว่างก่อสร้างซื้อที่ดินแปลงนี้มามาจ่ายค่าก่อสร้าง

วันที่สามสิบเดือนหนึ่ง สองห้าหกหนึ่ง
ตรงนี้ดีๆนะ เป็นการก่อสร้างเขาซื้อที่ดินมา

มันโอ้โหตั้งเจ็ดแปดสิบไร่ค่อยๆกว้านซื้อกว้านซื้อซื้อที่นี่ได้ยี่สิบไร่ซื้อที่นี่ได้สามสิบไร่

แล้วใช่ไหมคุณเห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วยังอะคุณเห็นแล้วนะ นี่คุณเห็นแล้วยังเฮียโอนคุณดูวันที่ดีๆนะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวดูไม่ทันผมสิบเดือนสองหกหนึ่งยี่สิบเดือนสองหกหนึ่งเฮียโอนเฮียโอนห้าล้านสาม
เอ้ยเฮียไหนอะ เออใช่ไหมล่ะเฮียหมูเฮียหมาหรือเปล่าใช่ไหม ดังนั้นก็ต้องไปเปิดดูบัญชี
พัชรินน่ะสิ ใช่ไหม saving นางพัชริน วันนี้ใช่ไหมเพราะวันนั้นระบุ
สามสิบก็ก่อนที่ยี่สิบเก้านี่ไงมีการโอนเข้าห้าล้าน วันที่สิบเดือนสอง
ใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย ใช่ไหมห้าล้าน ตรงกันไหม ตรงกันไหมสิบเดือนสอง
ล้านสิบเดือนสองเฮียโอนห้าล้านยี่สิบเดือนสอง ยี่สิบ หก
ไม่ใช่ยี่สิบเดือนสองเฮียโอนสามล้าน ใช่ไหมสามล้าน ใช่ไหมบัญชีใคร
อะ คุณจะเอาอะไรกับผมอีก มันชัดซะยิ่งกว่าชัด
ชัดกว่านี้ผมก็หาไม่ได้แล้ว ทีนี้คุณก็ต้องตาม
ผมไม่ได้จะแฉบ่อยๆ ทีนี้คุณคงสงสัย
เอ๊ะกระบวนการเนี่ยทำไมมันมาถึงอย่างนี้ได้
เพราะการที่กระทำอย่างนี้อยู่ๆคนนะมี มีถึงขนาดนี้
มีเงินหลายพันล้านนะทำได้ยังไงไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะทำให้
อันนี้เป็นซีรีส์ถัดไปเมื่อคุณเห็นหลักฐานชิ้นสำคัญนี้แล้ว
ผมก็ไม่สามารถที่จะพูดอะไรให้คุณมากกว่านี้นั่นคือเส้นทางการเงิน
ภาคต่อไป ภาคต่อไป มุ่งตรงไปที่ การขอวีซ่าของจีนเทา
มุ่งไปที่ตม ถามว่า ทำไมถึงขอวีซ่าได้
ทำไมมีการสอนเรียนภาษา ก็จีนเทาแม่งซื้อโรงเรียนสอนภาษาแม่งเลยไง

แล้วก็มียังไม่พอนะ มีกลุ่มพวกแอบอ้าง
แอบอ้างเบื้องสูง ตั้งสมาคมเถื่อนอย่างที่คุณเห็นที่วิภาวดี
นะคุณเห็นภาพนี้แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้
เอานี้จับเชื่อมโยงละ ตู้ห่าว หลินหลงถูกไหมตู้ห่าวหลินหลง

นะ

แต่เนี่ยยศพันเอกแต่งกายคล้ายทหาร

ยังไม่เป็นไร อันนี้มันกว่า
ใช่ไหมหลินหลง ตัวนี้คือที่ไหน
ก็คุณจับตำรวจไปจับแล้วไง นะ ได้ไหม ฉากเดียวกัน
ใช่ไหม ใช่ไหมนี่ผมแปลให้คุณอย่าลืมความตั้งใจเดิมและระลึกถึงพันธกิจใช่ไหมไอ้ตู้

ได้ไหม ใช่ไหม ได้ไหม มันใช่อยู่แล้ว

ไปถ่ายคู่กับไอ้บ้านี่ ส่วนไอ้บ้านี่ตอนต่อไป
มันไปปรากฏตัวที่ไหนมันไปทำอะไร
เพราะมันเลียนแบบไอ้หลินหลง
คือกระบวนการนี้คือกระบวนการแอบอ้าง
และเอาเรื่องนี้ไปแอบอ้างถ่ายรูปกับเจ้านายถ่ายรูปกับข้าราชการ
แล้วก็ไปหลอกคนจีนด้วยกันนี่เห็นไหมมาเมืองไทยสิ
มาเมืองไทยต้องใกล้ชิดแบบนี้อยากได้ใกล้ชิดแบบนี้ไหมติดต่อ
นี่คือสมาคมเถื่อนที่ วิภาวดี เสร็จไอ้พวกนี้มันทำยังไง
พวกนี้มันก็ไปล่อจีนถูกไหมจีนที่อยากจะมา
มาเมืองไทยต้องมีเส้นมาเมืองไทยซื้อได้ทุกอย่าง
ทำผิดทำอะไรก็มาไม่มีปัญหาลงจากเครื่องบินเดี๋ยวเอารถนำให้เลย
ผมถามว่า จีนนี้จีนพวกนี้ใช่ไหมที่คุณจะเลี้ยงไว้
มันไม่ใช่ แล้วถามว่า ภาคตัดไป กระบวนการซื้อคุณไม่สนใจบ้างเหรอ?
มันซื้อหมู่บ้านด้วยเงินสดร้อยล้าน คุณไม่สงสัยบ้างหรือว่ามันเอาเงินร้อยล้าน
เข้ามาในประเทศไทยได้ยังไง เออคุณไม่สงสัยเหรอ
บางหมู่บ้านแม่งเยอะซื้อยกหมู่บ้านเลยห้าสิบล้านเจ็ดสิบล้านหกสิบล้าน
เฮ้ยแล้วมันเอาเงินเข้ามาได้ยังไงวะ มันเอาเงินเข้ามาด้วยวิธีการไหน
ภาคถัดไป ก็เป็นภาคถัดไปอีก
และคุณคิดว่าไอ้พวกนี้มาถึงแล้วมันมันเอ้ย
กูเอาเงินมาห้าสิบหกสิบล้านเลยนะอ่ากูก็ไม่ต้องอ่าอะไร
ไม่ใช่ครับ มันมีสำนักงานกฎหมายจีน
เข้ามาช่วยเหลือเป็นทนายจีนแต่คุณต้องรู้ว่า
ทนายจีนเนี่ยเมื่อเข้ามาก็มาร่วมกับสำนักงานของทนายไทย
เพราะอะไรเอาไทยมึงพูดจีนได้

เมื่อมันไม่ได้ไอ้ทนายจีนต่างๆเหล่านี้
มันก็เข้ามานั่นคือเหตุผลที่ผมบอกว่า
มันใช้วิธีการเช่านอมินี
ผมซื้อหมู่บ้านนี้ร้อยหนึ่งผมจัดตั้งบริษัท

ให้จีนต่างด้าวได้สี่สิบ
คนไทยห้าสิบเอ็ดผมก็เช่าคนไทยไง ซึ่งมีราคาชัดเจนว่า
โนมินีเนี่ยสี่หมื่นบาทต่อคนต่อปี
แล้วทำไมโอนลอยไว้
อ่าแล้วมันก็ให้คนนี้โอนลอยไว้
นะก็ดังนั้นคุณก็จะเห็นว่า
นอมินีบางทีเป็นคนขายปลาคาร์ฟมึงซื้อไปได้ยังไงวะ

เป็นช่างธรรมดามึงไม่มีทางจะซื้อร้อยล้านได้
บุคคลต่างๆเหล่านี้คือนอมินีที่ทนายจีนสำนักงาน
กฎหมายของจีนเข้ามา

กระบวนการออกวีซ่าโดย ไม่มีวีซ่า

น่าสนใจมันออกได้ยังไงวะหาไม่ต้องมีวีซ่าแล้วออกมาได้อะ
แล้วอยู่ได้ปีนึงด้วย มีเลทปี เลทห้าปี เลทสิบปี
เลทสิบห้าปี เลทยี่สิบปี ผมถึงบอกว่าประเทศไทยมันทำได้ทุกอย่างเลย
มันของจริงจริงๆมันทำได้ทุกอย่าง อันสุดท้ายก่อนลำจาก
ลาจากไปกี่โมงละหนู
เพราะข้อมูลผมมันเยอะข้อมูลอย่างเงี้ยผมรับประกันได้
อย่าคิดเด็ดขาด ผมจะสาปแช่งไว้เผาพริกเผาเกลือ
ถ้ามีใครอยู่เบื้องหลังผมมาให้ผมพูด

คุณมีปัญญาเหรอ คุณมีปัญญาหรอก ผมเนี่ยพูดเหมือนกับ
ค้านที่จะชำแหละแต่ผมไม่อยากยุ่งเรื่องการเมือง คุณให้ผมไปยุ่งเรื่องการเมืองเดี๋ยวก็จะหาว่าโอ้ยชูวิทย์พูดเรื่องการเมืองก็ไปแขวะเรื่องการเมืองผมมุ่งตรงไปอย่างเดียวคือยาเสพติดทุนจีนเท่าทุนจีนเท่ายาเสพติด ไอ้สากกระเบือกูไม่อยากยุ่งหรอก การเมืองการเมืองใครอยากจะได้สสใครอยากจะได้อำนาจเอาไปเลย
แต่ผมบอกว่านี่คือวาระแห่งชาติ ซึ่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ควรจะมาสั่งการเพราะมันเกินผบตรไปแล้ว
กูอยู่อย่างสงบสงบเดี๋ยวไอ้เหี้ยปีหน้ากูก็เสียแล้วมึงอย่าให้กูยุ่งมากเลยนะ
สุดท้ายก่อนจาก สุดท้ายก่อนจาก คุณฟังแล้วจะสะดุ้ง ผมพูดได้แค่ประโยคเดียวเท่านั้น
ประโยคเดียวจริงๆคุณคงสงสัยว่าเฮ้ยแม่งอะไรวะ
นะ แน่จริงใช่ไหม แน่จริง กูทำอย่างนี้เลย
ว่าทำอย่างนี้เลยดีกว่าว่าโอ้ยประเทศไทยลงมันง่ายจ
โง่ชิบหายเลยกูทำอย่างนี้มึงสวมบัตรประชาชนเหรอ
คนเป็นคนตายไม่ต้องหรอก กูทำอย่างนี้เลย
กูทำอย่างนี้ดีกว่า รุ่งกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะ
ดีกว่าเยอะ อะให้คุณเดา ว่าคืออะไร

อุ้มทองซื่อพ่อ

เป็นรูรั่ว สุดคลาสสิกที่สุด
รายละเอียดเรื่องนี้ ผมขอพูดในภาคถัดไป
เป็นเรื่องที่กระทบต่อความมั่นคง

แต่เมื่อคุณไม่สนใจประเทศนี้ไม่ใช่ของผมคนเดียว
ประเทศที่ใช่ของผมคนเดียวที่ไหน
ชาวบ้านก็บอกว่าเอ้ยชูวิทย์สู้สู้ก่อนผมมาเนี่ย

ให้กำลังใจสู้ๆนะระวัง

มึงกูเล่นมึงสุดแน่
สำนวนไปไหนกูก็ตามไปนั่น

ถ้าเผื่อคุณลืมไม่ได้อวดนะ ผมจบธรรมศาสตร์ ผมย่อมมีพรรคมีพวก
แล้วระดับผมธรรมศาสตร์เนี่ยอยู่รุ่นไหนแล้ว หกสิบกว่าแล้ว นะ
ยังไม่ได้เกษียณ คิดดูแล้วกันว่าใครยังไม่ได้เกษียณ
ผมขอจบการแถลงข่าวไว้เท่านี้ และคุณสามารถติดตามผมได้ในตอนต่อไป
ผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมสาบแช่งให้ นะ
ไหนละถุงกูอะ เอ้า ถุงผ้าเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ อ๋อโอเค นี่แม่งบอกเลย แม่งคอยหนีกูอยู่เรื่อย ก่อนไป ข้อมูลผมเนี่ย มันไม่ได้มีแค่นี้
เปิดให้คุณดูไว้ว่ามันทำยังไงกับประเทศที่คุณอยู่บ้านเกิดเมือง
นอนคุณ แต่ไม่เป็นไร นะเมื่อวันนี้คุณบอกผมไม่แน่อ้าว
แล้วเดี๋ยวดูแล้วกันว่าใครจะแน่เฮ้ยมึงเปิดไอ้ไอ้อ๋อนี่เปล่า
ไม่ใช่นี่ ไอ้คลิปนั้นน่ะ อะ เออ
ดูมันทำแล้วกัน มันเหมือนกับมันเป็นเจ้าของประเทศนี้
ผมพูดถึงจีนเทานะ อ่า อันนี้ action ให้คุณ

ให้มึง กูจะเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งมึง กูจะสาบแช่งมึง
ถ้าสิ่งที่มึงพูดกับสิ่งที่กูพูด ถ้ากูพูดจริง
กูก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองแต่ถ้ากูพูดเท็จ ข้อมูลเท็จ
มีคนไปอยู่เบื้องหลัง ขอให้กูเนี่ยชิบหายวายวอด
เดี๋ยวจะไปเผาข้างนอก เผาเสร็จถ้ามึงเป็นที่อะไรแล้วก็
กูจะส่งสังฆทานไปให้นะ มึงไม่ต้องกลัว
อย่างน้อยๆมึงก็ไม่อดอยากตากแห้งนะแต่มึงต้องอยู่นรก
คนอย่างมึงอยู่ในโลกมนุษย์ไม่ได้ อะ ผมให้คุณดูมากไม่ได้นะ
เพราะอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นปาร์ตี้นรก
ไม่ได้ผมลูกโป
ไม่ได้

ไป

ก็ปรบมือให้หมดเลย
จะเอากับกูไหม มึงจะเอากับกูไหม
กูยังอีกเยอะของกูยังอีกเยอะ ของกูยัง
และไอ้สัตว์ตัว
ไหน มึงไปเหยียบบ้านกูที่เยาว
ราช มึงพาพวกไปสิบคนไปยืนหน้าบ่อน
กงกงเฮียกงกง นะ
เจ้าพ่อเก่าเยาวราช นะ

แล้วเขาส่งคนมาด่าเหมือนกับที่กูด่า

โรงพัก เอาละโอเค
พอ เห็นคลิปหรือยัง เป็นคนไทยหรือคนจีนนะคะเด็ก เขาขาวมากหนูเลยแปลกใจ ผู้ผู้หญิงใช่
ไหมผู้หญิงถูก

เขาขาวมาก เขาขาวมาก ฮะ เขาขาว
มาก ดูอีกรอบ แล้วคนคนที่ไปเที่ยวนี่
คนคน ไทย คนจีนแก๊งแก๊งนี้ไหมคะ คน จีน

เขาเลื้อยด้วยค่ะ

นี่อย่างนี้กี่
จีนหรือไทยเส้น อย่างนี้คง

ไม่ใช่หมายถึงผู้หญิง ไม่

จะไป

ไม่เป็นไร

ซีรีส์มาเฟียจีน
เป็นซีรีส์ที่ประชาชนคนไทย

การเรียนรู้เรื่อง
เพื่อเรียนรู้ว่า
ทุนจีนต่างๆเหล่านี้ อาศัย

เพราะระบบ ราชการ
เราอ่อนแอ มีการส่งสำ

เป็นพันพันล้านคนก็มา
หากินที่ประเทศไทยร่วมกับ
นายไทยที่หรือนอมินีไทยจะ

แถวรัชดา เพื่อช่วยเหลือกลุ่ม

แล้ว นะครับ วันนี้ผมขอ

ขอบคุณครับ คุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์มองว่าหน่วย เอาแน่นอน
ใบที่เครื่องบินนะครับ เป็นการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ หรือเป็นการรู้เห็นกันกับผู้ต้องหา
แต่พฤติการ เมื่อคุณ

กับยาเสพติด คุณก็
ควรที่จะระมัดระวังตัว การ

คุณบอกมาว่าเองว่าคุณนู่นนี่นั่น

ไม่ได้อ่า เอ๊ะมามามามาเปิดดูดิ ปู่กา
โอ้ เป็นวิลล่าใช่ไหมคะ มันไม่ใช่

จะบอกว่าเป็นเหมือนแบบเป็น

เป็นหมู่บ้านของเขาเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็มันอยู่ในป่าจะเข้าไปยังไง คุณไป
เช็คข่าวนะเช็คข่าวก่อนอันนี้ประเด็นย่อย

นะถึงได้กล่าวว่าเออใช่ไหมปปสเขาบอกว่าไม่ได้แต่งตั้ง
นะอ่าอ่าแรกก็บอกเป็นประธานไม่ได้แต่งตั้ง
พลตำรวจเอกเฉลิม
ยดไง เออ เอาแล้ว
เป็นลูกเขย ใช่ไหม
แล้วนี่ใช่เลขาปปสไหม แล้วบอกไม่รู้จักกัน เราอย่า
มาประเด็นนี้เป็นประเด็นย่อยคุณอย่าไปสนใจไม่เป็นไร
หรอกครับ ตอนนี้ในส่วนของคุณพัชรินที่เปิดเผยเส้นทางการเงินชัดเจนอย่างนี้ตำรวจมีการดำเนินการกับคุณพัชริน เฮ้ยผมไม่ใช่ผู้บัญชา

เว้ย คุณต้องไปถามรองโจ๊กสิเขาสืบสวนสอบสวนจับกุมอะอ่าคุณก็ไปสิว่า
ผมเปิดให้แยกไงว่าเอกสารที่ผมให้เขา ขนาดคุณชูวิทย์ยังรู้ขนาดนี้ตำรวจ ผมไม่รู้สิ เออเงินน้อยกว่าผมอะผมผมกล้าใช้เงินไงผมได้กล้าใช้ข้อมูลไง
สิ่งที่ผมพูด ผมใช้ข้อมูลเป็นหลัก
สิ่งที่ผมแฉผมใช้ข้อมูลมาตีแผ่
ผมไม่ได้ใช้พูดปากเปล่า
ผมไม่ได้เล่นเรื่องละครไร้สาระแล้วเอามาพูด
แล้วคุณก็แห่กัน อะ ถูกป่ะ
ผมมีสาระสาระของผมคือหลักฐานที่ชัดเจน

แต่ผมก็ไม่รู้มอบไปแล้วมันไปถึงไหน
ก็ผมมอบให้แล้วผมมีหลักฐานให้คุณอย่างเงี้ย
ผมถือว่านางพัชรินเป็นนอมินีหรือเปล่าใช่ไหม
ส่วนนายโทนี่มันก็มีนายน้อย

น้อยมันวิ่งขึ้นวิ่งลงเปลี่ยนชื่อหมดแล้วตอนเนี้ย
เพราะว่าความชักช้าในการไปจับ
นายน้อยวิ่งจ่ายเงินวิ่งอะไร
นะอ้างชื่อเสอ ซึ่งจริงๆเนี่ยเสอไม่ได้รู้เรื่องเลย

ฮะ
เสียดายมีเวลาน้อย พอแล้ว
ไลน์ใคร ได้อยู่ ฮะ หวยออกแล้วครับ
เลขออกอะไรนะ เลขล่างเหรอ นี่มันอะไรวะเนี่ย แม่งมีสมาคมบ้านี่ด้วยเว้ย
มณฑลสารสี่สมาคมประเทศแห่งประเทศไทย ตามกฎหมายสมาคมประเทศไทยต้องใช้คำว่าสมาคมนำหน้า
ไอ้นี่แม่งสมาคมไม่ได้อยู่ข้างหน้า และห้ามตั้งชื่อสมาคมแห่งประเทศไทย
คุณจะตั้งสมาคมหอการค้าสมาคมอะไรคุณก็ตั้งไป มันเป็นการแอบอ้างเพื่อไปอวดอ้างคนจีน
นะ ใช่สมาคมพ่อค้าไทยหรือเปล่าคะที่อยู่หน้าบ้าน ไม่ใช่อะ เป็นอีกอันหนึ่งโอ้โห โอ้โห เบนซ์ลีย์โอ้โหจอดมาเลยนะเนี่ย นะ อันนี้ยี่สิบล้าน นะอ่าที่ไหนก็ไม่รู้นะอ่า
โอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
นี่คือนาคเสน

เดี๋ยวนี้ทุกอย่างก็คือ
ถูกไหม

จากการเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกครับ

การสู้คนเดียวไม่

ผมต้องครบเครื่อง ถ้าผมไม่

ป่านี้นะ

จะเล่นแบบไหนกับผม ได้
นั้น วันนี้

อันนี้ทิ้งเนี่ย จีน

ชื่อหมด นี่ฮะ มึงเสียชื่อ

ภาพวงจรปิดคุณพัชเห็นวันไหนคะ จะดู อันล่าสุดนะคะ ไม่นาน
ไม่นานมานี้ แล้วทำไมตำรวจเขาไปหาไม่เจอ ไป
จะไป
ถึงนะฮะวันนี้ยังไม่ไปเลย

ไม่ไปอยู่เลย ทำไม

ล้างไปแล้ว